มีเหตุข้าราชการบำนาน

ดารณีมลิลาข้าราชการบำนาน

ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึง

พบที่ขมับข้างขวามีรอยถูกยิง
ส่วนมือทั้งสองข้างหายไปคล้ายถูกสัดกัดแทะ
บนที่นอนพบปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่
อกจากนี้ยังพบสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลสีขาวเพศเมีย
ที่ผู้เสียชีวิตเลี้ยงไว้

แล้วก็เจ้าสุนัขตัวนี้มีอาการอิดโรย
ทางญาติผู้เสียชีวิตจึงนำตัวสุนัขดังกล่าวไป
รักษาที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับ
จากการสอบปากคำนายทวียุพงศ์รอปภผู้พบศพ
รอปภบอกว่าได้ขึ้นไปที่ห้องเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
เนื่องจากไม่เห็นผู้ตายลงมาจากห้องหลายวันแล้ว
ก็ผิดสังเกตและด้วยความเป็นห่วง
เนื่องจากผู้ตายอายุมากแล้วนะ
โดยได้ตามหลานชายขึ้นไปดูด้วยนะครับ
ก็พบว่าที่ห้องมีกุญแจคล้องอยู่
มันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้อง
จึงช่วยกันเลยฮะตัดกุญแจประตูเข้าไป
ก็พบว่าเจ้าของห้องนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนแล้วครับ
โดยปกตินะฮะพันเอกพิเศษหญิงท่านนี้
เป็นคนเก็บตัวไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สูงสิงกับใคร
หลังจากที่เกษียณอายุราชการมาหลายปี
ก็มาพักอยู่ที่ห้องดังกล่าวกับสุนัขที่เลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้
บ่นว่าเครียดเรื่องพี่ชายเสียชีวิต

เข้าเก็บหลักฐานในห้องไปตรวจสอบ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดวันนะครับ
ก็ได้มอบร่างให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียด
ตัดสินใจยิงตัวเองตาย
โดยทางญาตินั้นไม่ติดใจแต่อย่างใด

เพราะว่ามือทั้งสองข้างที่กุดหายไปเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีสัตว์กัดแทะเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าสัตว์นั้นคือสุนัขพันธ์พุดเดิ้ล

อันนี้เจ้าหน้าที่ทางนิติวิทยาศาสตร์

ยิงตัวตายก็คือ
เขาบอกว่าแน่ชัดแล้วล่ะน่าจะเป็นการยิงตัวตาย

มือที่หายไปมือที่กุดหายไปเนี่ย

ก็ต้องรอตรวจสอบกันอีกนะฮะ